บอกเลยว่าเป็นเรื่องร้อนที่นอนไม่หลับดูแล้วมันปวดหัวค่ะ

ก่อนหน้านี้เห็นว่ามันมีแชทหลุดออกมาสำหรับ
น้องเกลแล้วก็พี่แมนการินแล้วก็เอมมี่แม็กซิม
ตกลงยังไงเกลกับแมนเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันนะคะ
แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านที่คุณสามีเนี่ย
เคารพรักภรรยาที่สุดเลยนั่นเองค่ะ
แต่ว่ามันมีประเด็นร้อนออกมาแบบนี้ค่ะ
ที่ว่าคุณแมนการินถูกมือดีปลอมไลน์
แชทขอเปิดกล้องกับเอมมี่
หลายคนจับโยงว่าเป็นที่มาของความนอย
ทำให้เกลโพสต์ภาพจอดำหรือเปล่า
แล้วยังไม่พอยังปิดโทรศัพท์ไม่รับสายไม่ติดต่อกับใครอีกเลยค่ะ
ตอนแรกคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นแค่ข่าวแบบขำ
แต่ท้ายที่สุดหนุ่มแมนก็ส่งสัญญาณแปลกมาเหมือนกันค่ะ
โพสต์ข้อความบอกว่าชีวิตคู่อาจจะมีปัญหาบ้าง

ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวแชทหลุดแต่อย่างใด

บันเทิงไทยรัฐติดต่อสายตรงหาคุณเกลเลยค่ะ
ซึ่งเธอรับสายแล้วนะแล้วก็เคลียร์ประเด็นข่าวแชทหลุด
บอกว่าคุยกันแล้วคุยกันแมนเลย
คุยกับพี่แมนแล้วก็คุยกับเอมมี่แล้วด้วย
ตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วแต่มีอีกหนึ่งเรื่อง
ทำให้ตัวเธอเองนั้นเครียดนะคะนอกจากสถานการณ์โควิดแล้ว
ก็ยังมีเรื่องของการที่พยายามจะมีลูกเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของอาการนอยหลักในครั้งนี้ค่ะ

หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้องเกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบเห็นว่าอยากมีน้อง
จะน้อยเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
อยตรงที่มันไม่ติดเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็จริงมันมีหลายเรื่องค่ะที่นอย
ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรหลายอย่าง
แล้วทีนี้พอเป็นข่าวเนี่ยถามว่าเราก็นอยไหม
เราหน่อยเอ่อที่หน่อยคือไม่ไม่
ไม่ชอบความเป็นข่าวอะไรแบบนี้
ไม่ได้นอยพี่เอมมี่หรือว่าไม่ได้นอยอะไรเลย
ประเด็นเรื่องของเอมมี่ก็น่าจะจบไปนะคุณผู้ชมนะ
เอาเป็นว่าแชทปลอมแชทไลน์แชทหลุดอะไรอย่างนี้
ทำให้แบบว่าคุณแม่เกลไม่สบายใจนิดนึงนะคะ
ก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยพอเคลียร์ปัญหาคาใจอะไรต่างน้องจะมาไว
ใช่ค่ะคุณสาก็น่ารักเหมือนเดิมนะ
ยังคงรักคุณเกลเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมสบายใจหายห่วงได้